มุ่งสร้างสังคมน่าอยู่ด้วยการทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด
ตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
เป็นความตั้งใจของบริษัทไทยประกันชีวิตที่คิดเคียงข้างทุกชีวิต
จนถึงวันนี้ย่างก้าวเข้าสู่ปีที่เจ็ดสิบห้าแล้วนะครับ
ติดตามในถอดสูตรนักธุรกิจน้อมนำพระราชดำรัสกับคุณพีรวัตร อัธนาคครับ
ชัย ชัยวัน กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไทยประกันชีวิต จำกัด มหาชน
เล่าว่าตั้งแต่เด็กจนโต ได้เรียนรู้และซึมซับพระราชกรณียกิจ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงงานหนักเพื่อประสบกรณิกรของพระองค์
ตลอดระยะเวลาที่ทรงพระชนชีพ
พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์นักพัฒนาอย่างแท้จริง
พระราชจริยวัตรอันงดงามของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
โดยเฉพาะเรื่องความพอเพียงและความกระตันอยู่
ที่ทรงปฏิบัติพระองค์เป็นแบบอย่าง
คือต้นแบบที่กรรมการผู้จัดการใหญ่ไทยประกันชีวิต
น้อมนำมาใช้ในการดำเนินชีวิต
และนำหลักคำสอนของพระองค์มาใช้กับการบริหารงาน
พระราชดำรัสที่ผมมักจะอัญเชิญมาบ่อยครั้ง
แล้วก็ถ่ายทอดให้กับเพื่อนร่วมงานทุกๆคน
เพราะผมคิดว่าพระราชดำรัสนี้เนี่ย
เป็นพระราชดำรัสที่เข้าถึง
ทุกๆคนที่ทำงานอยู่ในไทยประกันชีวิต
พระองค์ท่านตรัสว่าคนเรานั้นเนี่ย
ถ้าคำนึงถึงการมีชีวิตอยู่
ขอให้มีชีวิตที่กว้างขวาง
มากกว่าการที่มีชีวิตยืนยาว

คนเรานั้นเนี่ยเมื่อเกิดมา

กับประเทศชาติ สังคมรอบตัวเรา
และก็ผู้อื่นมากกว่าที่จะคิด
แล้วก็มีชีวิตที่จะยืนยาว
พระองค์ท่านไม่เคยคิดเพื่อพระองค์เอง
ท่านทรงงานในที่ทุรกันดาร
ทั้งทั้งที่ท่านเนี่ยเลือกที่จะอยู่สบายก็ได้

มีแต่ความคิดเพื่อผู้อื่น
ก็คือประชาชนของพระองค์ท่าน
ดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าพวกเรามีความเพียรเป็นที่ตั้ง
แล้วก็มีความปรารถนาที่จะทำเพื่อคนอื่นเนี่ยเป็นเข็มทิศ
สองสิ่งนี้ผมเชื่อว่า จะทำให้สังคมของเรานั้น
ประเทศชาติของเรานั้นน่าอยู่
เหมือนอย่างที่พระองค์ท่านได้ทรงทำมาให้กับเราทั้งชีวิต
การเผยแพร่พระเกติคุณ พระราชจริยวัตร

คืออีกความตั้งใจที่จะร่วมถวายงานแด่พระองค์
เช่นภาพยนตร์โฆษณาชุดเหตุผล
เพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้รับรู้ถึงน้ำพระราชหารุทัย
อันยิ่งใหญ่ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
และยังมีภาพยนตร์โฆษณาอีกหลายเรื่อง
ที่จะทำให้คนไทยร่วมสำนึก
พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
เรื่องเราจะทำแบบในหลวงเนี่ย
หนังเรื่องนี้เนี่ย เกิดขึ้นในปี
ซึ่งเป็นปีที่พระองค์ท่านเจริญพระชนพรรษา

สิ่งหนึ่งที่ผมอยากมักจะพูดก็คือว่า

แต่เราไม่เห็นพระเจ้าอยู่หัว
เราไม่เห็นในสิ่งที่พระองค์ท่านปฏิบัติ
ไม่ว่าจะเป็นพระราชกรณียกิจ
หรือพระราชจริยวัตรว่ามีอะไรบ้าง
และอะไรบ้างที่เราควรจะน้อมนำ

หรือกับสังคมรอบข้างที่เรามีอยู่

แต่เราไม่เคยฟังในสิ่งที่พระองค์ท่านตรัส เราไม่เคย ฟังพระราชดำรัส
แล้วก็น้อมนำมาปฏิบัติกับตัวเอง
กับผู้อื่น หรือกับประเทศชาติของเรา
เราชอบบอกว่ารักพระเจ้าอยู่หัว
แต่เราไม่เคยทำแบบพระองค์ท่าน
วันนี้ผมเชื่อว่าถ้าเราเปลี่ยนความรักในพระองค์ท่าน
มาทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด

ผมเชื่อว่าสังคมของเราก็จะต้องน่าอยู่มากขึ้น
และนั่นคือปณิธานของไทยประกันชีวิตที่ตั้งไว้
พีรวัตร อัธนาค ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน